คุณลุงเจ้าของเนี่ยนะคะก็ทำข้าวต้มให้กับลูกค้า
ลูกค้ายังบอกอยู่เลยว่าเนี่ยเป็นมื้อแรกของปีเลยนะ
ที่ได้กินข้าวต้มปลาเนี่ยคุณลุงก็ทำให้เต็มที่เลย
แต่ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะลุงเนี่ยน็อกหมดสติ
กลายเป็นมื้อสุดท้ายที่ลุงได้ทำข้าวต้มปลา
คุณผู้ชมไม่ใช่แค่น็อกหมดสติอย่างเดียว
ลุงเสียชีวิตคาร้านเลยดูตอนวินาทีช่วยชีวิตหน่อยค่ะ
นี่ค่ะนี่คือลุงสนหรือว่าลุงวิทยาแป้นทิมอายุห้าสิบเก้าปีนะคะ
ลุงหมดสติแล้วเจ้าหน้าที่ก็เร่งปั๊มหัวใจ
อยู่ที่กลางร้านข้าวต้มปลาที่อำเภอบางปะกง
ตรงปากทางเข้าตลาดบางบัวติดกับถนนเทพรัฐบางนาตราดเนี่ยนะคะ
ใช้เวลาพยายามที่จะยื้อชีวิตของคุณลุงสนอยู่

สุดท้ายคุณลุงเสียชีวิตกลางร้านเลยค่ะ
ทีนี้ก็ต้องสอบถามลูกค้าที่นั่งกินข้าวอยู่เนี่ยนะคะ
นายชาววงชาลีอายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยบอกว่าตอนนั้นน่ะนะ
ผมมากินข้าวเสร็จแล้วเห็นว่าลูกค้าอีกคนนึงน่ะ
คือนายสารวุฒิภัยศรีอายุ ยี่สิบห้า ปีเดินมาสั่งข้าวต้มพอดี
ก็ยังคุยกันอยู่เลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะ
พอทำข้าวต้มเสร็จแล้วลุงก็เอามาให้นายสารวุฒิที่โต๊ะ
พอเดินกลับไปที่เคาน์เตอร์ร้านเนี่ย
ลุงไอมาสองครั้ง
แล้วหลังจากนั้นคือลุงค่อยซุดตัวลง

ลูกค้าเขาเห็นเนี่ยนะคะเขาตกใจเลย
ส่วนนายสารวุฒิคนที่เป็นลูกค้ามาสั่งข้าวต้มเนี่ย

ผมน่ะมาสั่งข้าวต้มกับลุงเพราะว่าข้าวต้มของลุงอร่อย
แล้วลุงยังทักเลยเนี่ยหายไปนานเลยนะ

แล้วร้านก็เพิ่งเปิดจากที่หยุดช่วงปีใหม่ไงคะ
แล้วทีนี้ลุงก็เลยทำข้าวต้มให้กิน
โอ้โหถือว่าเป็นมื้อแรกที่เจอกันของปีนี้เลยนะ
พอลุงสนเดินเอาข้าวต้มมาเสิร์ฟให้กับคุณสารวุฒิลูกค้าเสร็จแล้วเนี่ย
คุณสารวุฒิยังแปลกใจเลยเอ้ยทำไมวันนี้ลุงให้มาเนี่ย
เครื่องแน่นพูนเลยให้ เยอะมากเลย อ้อ
แล้วเอาจริงคือลูกค้าเองรู้สึกเอกใจนะว่า
เหมือนกับที่ลุงทำให้เป็นมื้อสุดท้าย
ที่ลุงทำข้าวต้มให้ให้เขาได้กินหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นลุงเดินกลับไปลุงก็น็อกหมดสติเลยค่ะ
ฟังเสียงลูกค้าประจำหน่อยนะคะ
ของปี แค่มือแรกของปีผม เออ โอ้โหเนี่ยคุณนัทธนัน
ยังคุยกันอยู่เลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าเราได้ไปทาน
คือถ้าเป็นเราเราลองนึกถึงเป็นเราดิ
คือกินไม่ลงแล้วตรงนั้นแล้วแล้วหลังจากนี้ยังไงโอ้โห

ใช่ค่ะทีนี้กู้ภัยก็นำร่างของลุงสน
แล้วก็ส่งต่อที่นิติเวชหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดก่อนนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็คาดว่าลุงสนน่าจะเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน
เพราะว่าลุงอาจจะพักผ่อนน้อยด้วยนะคะ